แต่ว่าเป็นเรื่องการควักเอาช้างน้อยออกมาโชว์

แต่คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาเราเคยเสนอข่าว
เป็นลักษณะตามท้องถนน ตามข้างถนน อ่าใช่
อันนี้กลางห้าง
ห้าง ห้างเลยเห รอ อื้อ ฮือันนี้ จริงๆใน ห้างค่ะ
เป็นห้างขายเสื้อผ้า ค้าส่งย่านป๊ระตูน้ำ โอ ย
อันนี้ให้คุณผู้ชมคิดเดาเอาเองว่ามันคือที่ไหน

ก็แบบนี้เลยเราก็ต้องเอาช้างน้อยมาปิดเอาไว้ค่ะ
เพราะว่าเขาโชว์แบบจงครึ่มจริง
ผู้ชายคนนี้เป็นชายสูงอายุแล้วด้วยนะ
คือมีผู้หญิงคนนึงเขาเห็นแบบนี้เป็นประจำ

เขาเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์แล้วก็เตือนให้ทุกคนระวัง
ระบุเหตุการณ์เอาไว้ด้วยว่าอันนี้มันเกิดขึ้นกลางห้างขายเสื้อผ้าชื่อดังย่านประตูน้ำอย่างที่บอก

สูงอายุคนนี้เดาว่าน่าจะเป็นเจ้าของร้านเพราะเขานั่งอยู่ในร้าน

ใช่น่าจะเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ในห้าง
แต่อย่างที่บอกว่าก็ไม่ควรมาแสดงพฤติกรรมน่ารังเกียจแบบนี้ในที่สาธารณะอันนี้ตามโพสต์นะคะ
เพราะมีคนเดินเที่ยวซื้อของมากมาย
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยของทางห้างออกมาจัดการ
ถ้าเกิดว่าเขาป่วยก็จะได้แจ้งให้ครอบครัวหรือว่าญาติเนี่ยพาตัวไปรักษาต่อไปค่ะ
โอ้โหตายแล้วคือคนเดินผ่านไปผ่านมามาซื้อของนะ
ใช่ไม่ใช่แค่เอาออกมาโชว์อย่างเดียวด้วยนะ